เหตุการณ์นี้เราก็ตามความคืบหน้าให้ค่ะก็เป็นเรื่องของหัวร้อนบนท้องถนนนี่แหละที่เมื่อวานเล่าไป
กรณีรถจักรยานยนต์กับรถแท็กซี่เนี่ยค่ะแล้วที่คนขี่รถจักรยานยนต์ทำร้ายคนขับแท็กซี่อะ
ทั้งชกทั้งเอามีดแทงเขาอะ จนเขาร่วงไปที่ริมทางเท้าอะค่ะ ครับ
ทีนี้ทีมข่าวได้ไปคุยกับคนขับแท็กซี่ที่เขาบาดเจ็บนะคะ นายกิติพงศ์มากจงดีโชเฟอร์แท็กซี่อะค่ะ
เขาไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวนสนสแหมดำเมื่อช่วงเที่ยง
แล้วก็ไปชี้จุดเกิดเหตุ คุณผู้ชมทางเท้าตรงนี้ยังมีรอยเลือดติดอยู่เลยนะ
เพราะว่าเขาถูกแทงตรงเนี้ยค่ะ ตัวนายกิติพงศ์เล่าว่ายังเจ็บอยู่นะคะ
ที่หัวเนี่ยหมอเย็บสามแผล ส่วนกรณีที่ถูกแทงเนี่ย
โชคดีที่ไม่เจ็บหนักเพราะว่าแทงเข้าไปที่กระเป๋าเสื้อที่หน้าอก
แล้วในกระเป๋าเสื้อมีธนบัตรปึกใหญ่อยู่ ครับ
มันหนาค่ะอืมเขาก็เลยไม่เจ็บหนักวันเกิดเหตุ
เขาเล่าให้ฟังว่าขับรถแท็กซี่ไปตามถนน จุดเกิดเหตุเป็นทางโค้ง
ถนนแคบ คนขี่รถจักรยานยนต์เบียดเข้ามาค่ะ
เขาก็เลยบีบแร่เตือนไปครั้งหนึ่งสั้นสั้นคาดว่าคนขี่รถจักรยานยนต์
ก็เลยไม่พอใจที่เขาบีบแตร จอดรถหยิบมีด
แล้วก็ขี่รถมาปาดหน้าเคาะกระจกให้แท็กซี่หยุดรถ
แท็กซี่เขาบอกว่าเขาเปิดกระจกพยายามจะคุยด้วยดีนะ
แต่คนขี่รถจักรยานยนต์เอามีดแทงเข้ามาที่หน้าอกด้านซ้าย
หลังก่อเหตุก็ยังวนเวียนอยู่สักพักนะคะก่อนที่จะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเนี่ย
ไปพระพระประแดงแต่เราไม่เข้าด่วนนะ เขาก็แซงขวามาแต่ตรงนั้น
โค้งผมก็บีบแต่ปิ้งเขาก็สลัด ไปผมก็คิดว่าไม่มีอะไร
สักพักกลับมาด้วยความรวดเร็วพร้อมมีดมาเคาะรถผม

เหนียวมันชน ปึ๊กมาเนี่ย แต่เจ็บ เข้า ค่ะ แล้วหลังแล้วหลังจากเกิดเหตุล่ะคะเขาเขาขี่รถหนีไปเลย
ยังเขาเดินวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่เหมือนกับว่าเขาจะคุยให้ประชาชนแถวนั้นฟังว่า
มีแต่โพกหัวอย่างเดียวผมก็โล่งหัวไม่เป็นไร

นี่ไงเมื่อวานเนี่ยเราเห็นภาพแค่ด้านนอกรถคือภาพฝั่งซ้าย
แล้ววันนี้เห็นภาพในรถของรถแท็กซี่

ก็เลยเห็นเลยว่าพี่ขับแท็กซี่เขาก็พยายามจะใจเย็นนะ
กลัวนะบีบแตร่ใส่ก็ไม่ได้

ขนาดเราเราคิดว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดเรายังโดน

จากเหตุการณ์นี้นะคะพันธุ์ตำรวจเอกอำนาจหาญชนะ
ผู้กำกับสนสแหมดำบอกว่าได้เรียกผู้เสียหายมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ก็ยืนยันลักษณะของอาวุธและการก่อเหตุของคนร้าย
เล็งเห็นผลขนาดไหนพยายามฆ่าหรือเปล่า
ก็จะได้พิจารณาในการแจ้งข้อหา

นักงานสอบสวนเก็บหลักฐานก็คือภาพต่างเนี่ยค่ะ
แล้วก็ได้ให้ทีมสืบสวนเนี่ยเก็บพยาหลักฐานทั้งหมดนี้
แล้วก็ตามความคืบหน้าในการจับกลุ่มคนที่ขี่รถจักรยานยนต์คันนี้นะคะ
นี่ตรงนี้ที่เขาพกธนบัตรเอาไว้ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็เลยแทงไม่เข้าเข้าไม่ลึกคือธนบัตรมันหนา
แต่ลงไปข้างล่างยังไปโดนทำร้ายอีกเยอะเลยนะ
ใช่เพราะว่าข้างล่างเลือดยังติดทางเท้าอยู่เลยอะค่ะ
ตอนนี้ค่ะคาดว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะอยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุนะคะ
แต่ป้ายทะเบียนรถจักรยานยนต์ที่ก่อเหตุเนี่ยไม่เห็น
ก็เดี๋ยวต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดนะคะ
แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้คนที่อยู่แถวนั้น
คนที่เห็นเหตุการณ์ให้ข้อมูลกับตำรวจเพิ่ม
จะได้ตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้นะคะ อ่า